สนับสนุนโดยสมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัดคราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ อะไร สด ให้เยอะ แม็กไกวแม็กไกว เขา save อยู่ เขา save เออทำไมเขาถึง save เสื้อบอลกันผู้ชายใส่เสื้อบอลนี่คืออะไรอะเนี่ยเรา ประเด็นว่าฉันว่าผู้ชายใส่เสื้อบอลลดจะตาย มันมีประเด็นไงมด เขาบอกมันมีในโลก
โซเชียลมีประเด็นแบบผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขามาโพสต์ไว้ว่าแบบว่าตัวเองเนี่ย
แต่งตัวสวยแต่ทำไมอะแฟนอะ

เขารู้สึกว่ามันแบบว่ามันไม่สวยน่าใส่เสื้อเชิดถึงจะถูกต้อง

ถ้ามีแฟนหล่อใส่เสื้อบอลก็โอเครถจะตาย

โอ้โหตึงด้วยเป็นไง
ทำไปเสร็จร้อยเสร็จปุ๊บโทรศัพท์ไปหาผม

บอกพี่ออกมาแล้วพี่ไม่ได้กลับบ้าน

นี่สุดยอดผู้จงรักและพักดี

นะครับหม่นหมองประคองอารมณ์
คุกกี้หวานเจี๊ยบ ไม่พี่อย่างเงี้ย

จะไปนั่นไปนี่คือเป็นอะไรกับเสื้อบอลนักหนาใส่ทำไม

เขาบอกว่าต้องใส่เสื้อเชิดผู้ชายมันเหมาะกันใส่เสื้อเชิด
หนึ่งคือมันใส่สบายสองคือมันหาง่าย
สามมันคือรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันคล่องตัวมันไปไหนก็ได้มันสบาย
มันเหมือนชุดสูตรใช่ไหมพี่ไปไหนใส่ชุดเดียวพอหรือเปล่า

เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนไม่ให้เกียรติเขาเวลาเขาแต่งตัวสวย
เขาใส่ชุดแบบชุดแสกชุดแบบกระโปรงกระเป๋าเนี่ยแฟนใส่เสื้อบอล

ใช่แล้วก็มาอยู่ที่แมนยูก็สั่งซื้อเลย

เพราะเสื้อบอลมันเป็นเสื้อมันกางเกงบอลมันก็มันเวลา
แบบวิ่งเนี่ยแม่มันเลิศ เนี่ยแองจี้ใส่ก็ดูดีเนี่ย

ไม่พอใส่พอใส่ เต็มทุกพื้นที่เลยนะ
คือลักษณะเหมือนลูกฟุตบอลมากกว่าภาษา ครับผมเสื้อแปดร้อยห้าสิบ

ปุ๊บผมถอดนี้ออกเลยนะ ผมบอกก่อน

เฮ้ยกูไปถอดออกดีกว่าวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว โอ้นี่ก็ ระแวงอีกแล้ว

เข้า ฮะ หนุ่มเหรอ

ซูมอีกด่าตากล้องเลยคนนี้ เมื่อวานคน

นึกว่าเห็ดหอม อีบ้า เดี๋ยวมันต้องลอกก่อนสิ

หนุ่มวันนี้คนจะต้องพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้น

วันนี้โอเคล่ะคนก็ติดตามกันมากมายเกี่ยวกับเรือดำน้ำเนี่ยนะฮะ
เอาง่ายว่าวันนี้กรรมธิการงบเนี่ยเขาเลื่อนพิจารณา
ซื้อเรือดำน้ำอีกสามวันเดี๋ยวมาเคาะกันใหม่

วันนี้เนี่ยนะฮะที่รัฐสภานะครับในการประชุมคณะกรรมธิการ
การพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งเดิมนะฮะใน วาระนี้เนี่ยเขาจะมีวาระ

รายงานเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวนสองลำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
จากประเทศจีนแล้วก็เป็นของทางกองทัพเรือเนี่ยนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางกรมทสัดส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยได้ยืนยันนะครับว่า
จะไม่เห็นชอบหากพิจารณาเรื่องนี้
รวมทั้งนายวิรัตรัตนเศรษฐ์นะฮะสสพลังประชารัฐ
ในฐานะที่เป็นประธานวิบรัฐบาลเนี่ยนะครับ
แล้วก็กรมทงบเนี่ยพยายามรบเพื่อให้กองทัพเรือนั้นมาชี้แจงถึงเหตุผลอีกครั้งหนึ่ง
ก็เรียกว่าทำให้ที่ประชุมกรรมทรนั้นเลื่อนการพิจารณาออกไป

เพื่อให้กองทัพเรือมาชี้แจงครับว่าจะเลื่อนการจัดซื้อเรือดำน้ำได้หรือไม่
ซึ่งอย่างที่บอกว่าวันนี้คนพูดถึงเรือดำน้ำว่ามันมีความจำเป็นหรือเปล่า

เมื่อวานนี้ประชาธิปัตย์เขาไม่เห็นด้วยกับเรือดำน้ำ
แต่ทำไปทำมาวันนี้เหมือนพลิกมันพลิกแล้ว

วันนี้ถึงขนาดคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัต
เพราะว่าต้องดูเพราะมีห้าสิบเอ็ดกว่าเสียงเนี่ยนะฮะ
ให้สัมภาษณ์ถึงว่าสอสอของพักเนี่ยบางคนระบุว่า
การจัดซื้อเรือดำน้ำเนี่ยผ่านความเห็นชอบของกมทนะกรรมธิการ
จะโหวตสวนในชั้นการพิจารณาพรบงบปีหกสี่

คุณจุลินเขาพูดว่าอ้าวประชาธิปัตย์จะพลิกหรือเปล่า
คือพลิกไปเห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำหรือเปล่า
วันนี้เขาบอกมันยังไม่ไปไกลถึงขนาดนั้น
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพิจารณาของกรมท.
เชื่อว่าทุกอย่างมีทางออก
ถ้าได้ข้อยุติในขั้นกมทคือกรรมธิการเนี่ยนะฮะ
ได้ก็จะช่วยให้การดำเนินการในขั้นอื่นต่อไปง่ายขึ้น
ทั้งนี้ตนยังไม่ได้คุยกับนายกถึงเรื่องนี้

อันนี้ก็คือทางประชาธิปัตย์ที่หลายคน
ให้ความสนใจว่าสรุปแล้วประชาธิปัตย์เนี่ย
จะเห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำหรือเปล่า
เพราะเขามีออกมาแบ่งให้เราดูเลยว่าใครเห็นด้วย
กรรมธิการที่โหวตแปดคนมีใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นก็จะมีพักร่วมรัฐบาลหลายคน

ปรากฏว่าวันนี้อีกหนึ่งคนที่คนจับตามอง
แล้วคนต้องการคำตอบมากที่สุดนะฮะ
ก็คือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย

เปิดเผยถึงเรื่องการกรณีถึงการจัดซื้อเรือดำน้ำว่า

ที่ตอนนี้นายกก็บอกว่ากำลังพิจารณากันอยู่
ส่วนกรณีที่พักร่วมรัฐบาลมีความเห็นต่าง
หมายถึงเขาคงจะหมายถึงประชาธิปัตย์ด้วย
แล้วก็พักร่วมรัฐบาลต่างมีความเห็นต่าง
ในการซื้อนั้นไม่รู้เป็นเรื่องของพักที่จะว่ากันไป
แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับกรรมาธิการ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งหมดก็อยู่ที่กรรมาธิการแล้วล่ะ
จะว่ากันยังไงซึ่งมีหลายพักร่วมอยู่ครับ

ถึงความจำเป็นว่าทำไมจะต้องซื้อเรือดำน้ำ
เพราะอะไรเราจะต้องซื้อลำที่สองลำที่สาม
เขาบอกทางกองทัพเรืออธิบายไปหมดแล้ว
หลักการและเหตุผลที่สำคัญงบประมาณที่จัดซื้อก็เป็นของกองทัพเรือ
แล้วก็ได้แก้ปัญหาปีหกสามไว้แล้วส่วนหนึ่ง
ฉะนั้นโครงการอะไรก็ตามเป็นโครงการต่อเนื่อง
นายกพยายามจะบอกว่าไอ้การซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเป็นโครงการต่อเนื่อง ครับผม
มีความจำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไรจะได้จะได้หรือไม่ได้

จะต้องอยู่ที่คณะกรรมธิการที่จะพิจารณาต่อไป
นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขากล่าวเพิ่มเติมว่า
ในความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าอะไรก็ตาม
ที่จะต้องสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับพวกเรา
ตรงนี้ไม่ใช่เพื่อใครทั้งสิ้น
แต่เพื่อประเทศไทยและคนไทย
ทรัพยากรของชาติและทรัพยากรของแผ่นดินจะทำยังไงเขาบอกอย่างนี้โรควันนี้มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้มีไว้ไปรบ บางคนก็ถามอ้าวจะไปรบกับใคร นะฮะไม่ได้มีไว้ไปรบไม่ได้มีไว้ไปรบไปสู้กับใคร ครับ อืม
แต่เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์อธิปไตยฮะ
และข้อสำคัญเนี่ยเป็นงบประมาณของทางกองทัพเรือ
ซึ่งสุดแล้วแต่ว่าจะพิจารณากันอย่างไร
วันหน้าทุกคนก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งหมด
ถ้าเกิดอะไรขึ้นคงไม่ใช่เพราะผมคนเดียว
เป็นเรื่องของมติของหลายคนแล้วก็หลายพักครับ
ส่วนการทำงานระหว่างพักร่วมเป็นไปได้ด้วยดียังไม่มีอะไร
อีกหนึ่งคนที่คนไปถามเราต้องการคำตอบเรื่องเรือดำน้ำที่สุด
ก็คือรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายรัฐมนตรีเนี่ย
นักข่าวก็ไปถามว่าท่านรองยังไงเนี่ย
พักประชาธิปัตย์เนี่ยเขามีมติไม่สนับสนุนในการจัดซื้อเรือดำน้ำแล้วนะท่านรอง
ท่านรองประวิทย์ท่านว่าไงนะฮะท่านบอกเป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ว่าอย่ามาถามตน
เป็นเรื่องของพักประชาธิปัตย์อย่ามาถามตนให้ไปถามพักประชาธิปัตย์
เมื่อถามว่าควรซื้อเรือดำน้ำสองลำนี้หรือเปล่า
พลเอกประวิทย์กล่าวว่าความจริงมาดำเนินการไปหมดแล้วอะ

เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นอย่างยิ่ง อืม
แล้วก็กองทัพเรือเขาก็มีการเตรียมการมานานแล้ว
ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีกันหมดนี่ อืม
ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีกันทั้งนั้นนี่
มีกันหมดครับคือยังไงมันต้องมีไว้เหรอครับพี่หนุ่ม
คือทางมุมของฝั่งรัฐบาลกับทางกองทัพเรือเขามองแบบนั้น
เขาก็มองว่าโอเคแบบว่ามีความจำเป็นที่ต้องมีนะ
เพื่อเป็นเมื่อกี้ที่ทางท่านนายกบอกมา
ก็คือเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นยุทธ์อะไรนะ
เอ่อเป็นอาวุธอาวุธทางยุทธศาสตร์อธิ
ยุทธศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งก็
ก็ในมุมเห็นของอนาคตเห็นของท่านถูกไหม
แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยก็คือวินาทีนี้มันใช่เหรอเวลานี้มันใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรื่องนี้มีการถกเถียงกันมานานแล้ว
คือก่อนหน้านี้ก็มีการสั่งไปหนึ่งลำแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้อีกหกปีนะฮะ
อ่า ทีเนี้ย ทางฝั่งกองทัพเรือเขาก็ออกมาบอกว่า อีกหกปีนะ
คือสั่งไปเนี่ยมันเป็นงบของกองทัพเรือนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการ เลื่อนออกไปก่อน
แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อมันไม่ใช่นะมันสามารถมีพรบโอนงบ
ได้ที่จะเอาไปช่วยคนนู้นคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองอีกมุมหนึ่งได้
แต่ทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันถูกพูดกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยตั้งแต่เนี่ยเมื่อเร็วนี้มีเรื่องของ
อนุกรรมธิการ ที่เขาได้มีการจะเข้ากันทั้งหมดสิบคน ถูกไหมฮะ ครับ อือฮึ
ตอนแรกก็มีการถกเถียงกันอืมนะก็ตอนแรกก็มีการลงความเห็นว่าเออ
ไม่ควรจะชะลอไว้ก่อน คือให้ชะลอไว้ก่อนไม่ใช่จะไม่ซื้อนะชะลอให้ชะลอ
คือชะลอเอาไว้ก่อนอืมถูกไหมฮะทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่เอ่อ
ตอนที่มีการลงชื่อกันเนี่ยนะฮะลงมติกันเนี่ยก็คือสิบคน
หนึ่งคนเนี่ยก็คงจะลำบากใจไม่ได้เข้าไป นะฮะก็คือมีเก้าคน
หนึ่งในนั้นก็คือท่านสุพลท่านสุพลนี่คือเป็นเป็นประธาน
ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้มีการลงคะแนนกันกลายเป็นสี่ต่อสี่เห็นด้วยสี่
ไม่เห็นด้วยสี่กลายเป็นว่าคนที่บอกว่าไม่เห็นด้วยตอนแรกเนี่ย
คือก็ลงว่าเห็นด้วย อ่ากลายเป็นสี่ต่อสี่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่า เห็นด้วย
อ้าว แล้วทำยังไงสี่ต่อสี่จริงๆแล้วก็ต้องถูกดันขึ้นไปหรือว่าทางต้องมีใครเนี่ยยื่นเข้าไปในกรรมาธิการชุดใหญ่
ถูกไหมฮะแต่กลายเป็นว่าทางประธานก็คือท่านสุพลเนี่ย ลงด้วย
ก็คือเอาง่ายๆประธานมาลงด้วยก็เลยกลายเป็นห้าต่อสี่ เพราะฉะนั้น ในที่สุดก็คือมันผ่านว่าโอเคมันได้ซื้อแล้วล่ะ ก็เลยเป็นห้าต่อสี่ว่าให้ซื้ออนุมัติ โอเค
แต่นี่ปรากฏว่าทางสสโจ้ก็คือสสยุทธพงศ์ใช่ไหม ของเพื่อไทย เพื่อไทย
ท่านก็เลยเอาเรื่องนี้ดันเข้าไปที่กรรมธิการชุดใหญ่
พอในชุดใหญ่ปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนว่าในกรรมธิการจะมีเจ็ดสิบสองคน ครับ
สิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะสี่สิบแปด ปรากฏว่าในมุมของค้านเนี่ยก็มีอยู่ ยี่สิบสี่ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว
มีประชาธิปัตย์อีกหก อันนี้คือซึ่งอยู่ในนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ตอนแรกเขาคิดว่าจะมีการเคาะเคาะมีการโหวต

ซึ่ง ตอนแรกเลยทางประชาธิปัตย์เนี่ย

สสชัยชนะเดชเดโชออกมาพูดบอกว่า

ปรากฏว่าทางคุณจุลินซึ่งเป็นหัวหน้าพักออกมาบอกว่า

หมายถึงว่าตอนแรกคิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ย

ประชาธิปัตย์บอกว่าอยู่ยังไง

หัวหน้าพักคุณจุลินรองนายกรัฐมนตรีก็บอก

ใช่พวกสอสอทางประชาธิปัตย์เนี่ยก็

คือตอนนี้คือยังไม่ได้มีความจำเป็น

เหมือนเอาง่ายเราไปทำธุรกิจกับประเทศจีนอย่างนี้มันก็จะเสียคำพูดหรือเปล่า
แต่เขาก็พูดกันกลับมาอีกมุมนึงว่าณวินาทีนี้เอาจริงจริง
ทั่วโลกมันได้รับผลกระทบโควิดกันหมดทุกคนน่าจะเข้าใจซึ่งกันและกัน
คือสามารถไปเจรจาได้ว่าขอชะลอไว้ก่อนนะ
เพราะสอสอบางท่านก็บอกว่าจีนก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในเอเชีย
เพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวของโควิดมันมี
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการต่อรองว่าเออใจเย็นซื้อเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง

เหมือนเอาง่ายเขาก็มีการยกประเด็นตอนสมัยท่านชวนหลีกภัย
ท่านชวนหลีกภัยตอนนั้นซื้อรู้สึกเครื่องบินใช่ไหมฮะ
เครื่องบินแล้วทำไมตอนนั้นเศรษฐกิจของเรามันไม่ดี
ทำไมสมัยท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มีการชะลอได้สำเร็จล่ะได้เงินมัดจำคืนด้วย
คนก็บอกวันนี้คุณชวนหลีกภัยเป็นประธานรัฐสภาเนี่ย
ก็เป็นคนบอกว่าคนละกรณีกันใจเย็นก่อนคนละกรณีกันนะวันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันว่า
เฮ้ย สรุปแล้ว จะยังไง เพราะว่ามีการเลื่อนออกไปจะยังไง อืม
กว่าจะพิจารณากันอีกทีก็คืออีกสามวัน
เพราะฉะนั้นอีกสามวันนี้ จะเป็นยังไง
คนตัวแปรก็ต้องเป็นพักร่วมนั่นแหละฮะ
ตัวแปรทั้งหลายก็ต้องเป็นภูมิใจไทยเป็นประชาธิปัตย์
ว่าจะเห็นด้วยกับประชาชนหรือจะเห็นด้วยกับอะไร
หรือมันแค่เป็นกระแสหมู่กระแสสังคมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

จนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่า
ก็บอกว่าก็เดี๋ยวกรรมธิการก็จ่ายกันไปเอง
ก็นี่ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้
ตัวแปลหลักก็คือในมุมของทางประชาธิปัตย์ด้วย
แล้วก็ต้องไปดูกันว่าเพราะแต่ผมเชื่อเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้

ท้ายพอผ่านกรรมธิการชุดนี้
ถ้าเกิดว่าผ่านปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเอาเข้าสภาอีก
ถูกไหมก็ต้องไปลุย ข้างในอีก ไปสู้ที่ นู่นอีก

ครับผมนะฮะตรงนี้นะครับ
มาถึงเรื่องราวดราม่าที่เป็นประเด็นวันนี้นะฮะโลกโซเชียล
สนั่นเลยกับแฮชแท็กนะครับ
เซฟเสื้อบอลหลังสาวโพสต์แซะนะครับผม
ใส่เสื้อบอลออกนอกบ้านไม่สมควร

ดูดิปารีสแซงแจ็คแมงแล้ว
ไปหลีกเอิงแล้วเรียบร้อยใส่สบายไหมแองจี้

แต่ตอนนี้ในแฟนเพจบอกว่าไม่เอาค่ะ
แฟนอาเซนอนเรียกร้องให้คุณเช้าหาเสื้ออาเซนอลมาใส่สู้กับแมนยู
ตอนนี้ผมต้องติดต่อแสงทองการผ้าใบฮะ
เพราะเสื้ออาเซนอนไม่มีจริงครับผม
ไซส์ขนาดนี้ต้องเต้นแล้ว ไม่ยอมว่าปล่อยให้แมนยู

คุณเชามีศักดิ์ศรีหรือเปล่าเขาบอก คือใส่แล้วมันตั้มมากฮะ
บอกตรงนี้เลยต้องติดต่อแสงทองฮะ เดี๋ยวสิ
เอาจริงผู้ชายควรรู้ว่าเสื้อบอลไม่ใช่แฟชั่นและไม่สมควรใส่ไปข้างนอกนะคะ
ใช่แล้ว กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นอีกแล้วครับนะเพื่อ
เมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับผมออกมาทวิตข้อความ
เอาจริงผู้ชายควรรู้ว่าเสื้อบอลไม่ใช่แฟชั่นและไม่สมควรใส่ไปข้างนอกนะคะ
มันแบบเสื้อที่คุณควรใส่ใส่แล้วหล่อมันคือเสื้อเชิดค่ะ
แฮชแท็กบอกไว้ให้คิสนะครับ
งานนี้ทำเอาชาวเน็ตละอุนะครับพร้อมทั้งได้มีการผุดแฮสแท็ก
Save เสื้อบอลนะครับขึ้นมาจนพุ่งทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
และมีการตอบโต้กันแบบรัวโดยระบุว่าการใส่เสื้อบอลออกจากบ้านเนี่ย
ไม่ดีตรงไหนเสื้อบอลก็เหมือนเสื้อยืดอื่นสามารถใส่ไปได้ใส่ไปไหนก็ได้
ยกเว้นบางกรณีที่ต้องดูการะเทศะในการแต่งกาย
อีกทั้งการใส่เสื้อบอลเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นอย่างเดียว

เห็นไหมล่ะเออเอาละวะอย่างนี้ผมก็มีพักพวกแล้วล่ะ

ที่ใส่เสื้อบอลเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ผู้หญิงหรือผู้ชายมอง

ดาราหลายคนก็สวมใส่ในชีวิตประจำวัน

ในงาน แอล Fashion Week กับ Milan Fashion Week เนี่ย
ก็มีการใช้เสื้อบอลเนี่ยเดินแบบด้วย
อ๋อเหรอใช่นะฮะแล้วก็เสื้อบอลแต่ละตัว
ถ้าสมมุติว่าเป็นเสื้อของนักเตะจริง
ถ้าเป็นเสื้อนักเตะเนี่ยมันจะเข้ารูปเนื้อผ้าเบาโลโก้เบาราคาสูงมาก
ตัวละหมื่นกว่าบาท ตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเป็นเสื้อของคนเชียร์เนี่ย อ๋อตัวหนึ่งอะเหรอ
ราคาก็จะต่ำลงมาอยู่ในหลักพันเสื้อก๊อฟก็จะอยู่มาประมาณพันต้น

เขาบอกว่าเอาจริงผู้ชายควรรู้ว่าเสื้อบอลไม่ใช่แฟชั่นและไม่สมควรใส่ไปข้างนอกนะคะ
มันแบบเสื้อที่คุณควรใส่ใส่แล้วหล่อมันคือ เสื้อเชิ้ตค่ะ มันคือเสื้อเชิ้ต

เขาบอกอย่างนี้เวลาขอโทษนะฮะอันนี้อ่านตามในเพจนะ
เวลาพวกแต่งตัว บอกร่างกายมึงทางเลือกมึง
แต่พอพวกแต่งตัวตามทางเลือกบ้าง
มาฝากไว้ให้คิสคิสจุดจุดจุดสิ
บอกว่าให้คิสผู้หญิงคนนี้ก็กลับมาตอบนะ

อ่าส่วนผู้ชายคนนี้ก็มาตอบมาตอบว่าไงมะ

ผิดกฎหมายมาตราไหนครับ นี่แหละทนาย
โหเดือดเดือดเดือดทวิต

แม่มดต้องหามาใส่บ้างเพราะมันจะเป็นการแบบ

พี่มดดำคะหน้าเหมือนพ่อพี่มากจริงค่ะ

บอกว่าเขาพ่อลูกกัน

พ่อเนอะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสื้อฟุตบอลเนี่ยบางที
ตอนนี้แบรนด์แฟชั่นเนี่ยก็เอาไปทำอยู่สามแบรนด์ด้วยกัน
อ่ารู้สึกว่าจะเป็นแบบของเมืองนอกอีกอีกยี่ห้อหนึ่งอะ
ก็เอาไปทำเป็นแฟชั่นให้สวมใส่กันแล้วก็เสื้อในคอลเลคชั่นแต่ละอ่า

นะฮะที่เป็นเสื้อฟุตบอลนะครับผม

เป็นประเด็นเนอะเป็นประเด็นที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะมาก

ตัวไงมีแมนยูเห็นไหมมีอาร์เซนอลแล้วก็มีเอ่อ ลิเวอร์พูล อ๋อโอเคสาม สามสโม สร อืม มีคนว่า คุณมดดำกรุณาใส่เสื้อหงแดงให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้อะไม่รู้จักอะไรคืออะไร ดูไม่ ฟุตบอล เขาบอกว่า เห็นแมนยูเห็นอาร์เซนอลแล้วขาด

มันดูเจ็บใจเขาบอก เอาละแน่นอนเราลืมกันไปหรือเปล่า

เดี๋ยวเรากลับมาติดตามสถานการณ์ว่าน้ำท่วมเนี่ย
เขาบอกว่าวันนี้จากสุโขทัยมันจะไปพิศนุโลกแล้ว

อีกหนึ่งเรื่องเรื่องคุณม้าออนภา

อย่างที่วันนี้คุณม้าคงหลายมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณม้า

เอาง่ายคุณน้าก็จะไปสัมภาษณ์ใน
เขาสัมภาษณ์ว่ายังไงคุณต้องอ่าน
คือในนี้เขาไม่ได้หมายถึงว่าคุณม้าไปสัมภาษณ์
แต่ในนี้บังเอิญว่ามันมีข้อมูล
ที่ไม่ค่อยจะตรงข้อเท็จจริงสักเท่าไหร่นะครับ
คือในนี้เขียนว่าความคืบหน้าล่าสุดในรายการ

ก็ได้มีการพูดถึงประเด็นของพี่ม้าพร้อมออกมา
เผยว่าน้องคนสนิทในวงการของพี่ม้ายังหนุ่มกัญชัย ผมนะ อืม
เผยว่าพี่ม้ายอมรับกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ช็อกเพราะรายการประจำที่ทำอยู่ในให้ยุติการทำหน้าที่
รู้ตอนออกอากาศพร้อมคนดูทุกคนทั่วประเทศเข้าใจกับสถานการณ์
ยอมรับว่าหยุดการอ่านข่าวและทำหน้าที่พิธีกรยาวเลย
สาเหตุที่แจ้งให้หยุดเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้พร้อมกันทุกคนกลางรายการ คือ ผมไม่ได้พูดนะ อืม อืม
มาผิดคือจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพร้อมออกมาเผยว่าน้อง
จริงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่คำพูดนี้นะผมแค่ออกมาพูดว่าพี่ม้าเนี่ย
แต่ถ้าจะไปบอกผมมาให้สัมภาษณ์ถึงพี่ม้าหรืออะไรอย่างนี้

ไม่เคยมีใครสัมภาษณ์เกี่ยวกับพี่ม้าอยู่แล้ว
ไม่เคยมีใครมาสัมภาษณ์กับเราเกี่ยวกับพี่ม้า

คือเอาตามข่าวความคืบหน้าล่าสุดเนี่ย

เขาได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับคุณม้าทางโทรศัพท์
เอาจริงเขามีนักข่าวเนี่ยโทรศัพท์
สัมภาษณ์กับคุณม้าทางโทรศัพท์นะพี่อาร์เขาบอกเขาไม่รู้มาก่อนว่า
เขาก็ถามอายุติบทบาทเป็นยังไงพี่ม้าบอกเขาไม่รู้มาก่อน
เพราะรายการประจำที่ทำอยู่ให้ยุติหน้าที่ในการทำพิธีกร
ก็รู้พร้อมกับตอนที่ ออกอากาศ เมื่อวันจันทร์ พี่หนุ่มบอกอ่า
อันนี้คือพี่ม้าก็บอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารู้คือ
รู้พร้อมคนดูทุกคนนะฮะแล้วก็เข้าใจกับสถานการณ์ตัวเอง
เขาเข้าใจกับสถานการณ์ว่าต้องหยุดอ่านข่าว
แล้วก็ทำพิธีกรยาวเลยอืมนั่นแหละก็คือเอาง่ายก็คืออันนี้มันเป็นคำสัมภาษณ์
ของพี่ม้าพี่ม้าไม่ใช่คุณหนุ่มไม่ใช่คำสัมภาษณ์ของผมถูกแต่เวลาคุณไปเขียนข่าวเนี่ย
คุณไปเขียนว่าผมเป็นคนสัมภาษณ์มันก็บิดเบือนไงเพราะฉะนั้นจะเขียนข่าวอะไรเนี่ย
เขียนให้ดีหน่อยเพราะว่ามันมันผมว่ามันไม่ถูกต้องอะนะ
เป็นนุ่มกัญชัยเผยไม่ใช่หนุ่มกัญชัยไม่ได้เผยเขาไม่เคยเผยเรื่องนี้อยู่แล้ว
ก็คือได้คุยกับพี่ม้าแล้วแล้วพี่ม้าเขาก็มีความไม่สบายใจ
ก็ขอยุติหน้าที่พิธีกรไปก่อน ค่ะ ค่ะใน ในรายการสามแซ่บก็คือตั้งแต่ อ่า นะเพราะฉะนั้นก็คือ อันนี้ก็เป็น
หลังยี่สิบกันยาไปก็คือจะไม่มีพี่ม้า หลังยี่สิบกันยาจะไม่มีพี่ม้าในรายการสามแซ่บ
ใช่แต่ก่อนหน้านี้คือมันยังมีการที่เราอัดเทปถ่ายทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คือหลังจากยี่สิบกันยาคือก็จะไม่มีการคือพี่ม้าไม่ได้มาอัดก็คือพี่ม้าคือเบรกไปก่อน
คือผมก็งงพอไปเขียนแบบนี้หนุ่มกัญชัยเผย

หนุ่มกัญชัยเผยก็มาถามผมเผยอะไรล่ะ
ไม่ใช่ พูดไงพูดไม่ใช่ผ่านมือ

ตอนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์ที่อำเภอสวรรคโลก
จังหวัดสุโขทัยนะฮะ
แน่นอนว่าหลังจากแม่น้ำยมเนี่ย
กัดซะริมตลิ่งริมแม่น้ำยมเนี่ยนะครับ
ฝั่งตะวันออกกว้างกว่าสิบเมตร

จนทำให้น้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่เนี่ย
บริเวณทางเข้าวัดไซย้อยหมู่เจ็ด
ยาวไปจนถึงบริเวณวัดตรอกแตงนะฮะ

ปรากฏว่าน้ำเนี่ยไหล
ไหลเข้ามาในหมู่บ้านระยะทางประมาณสักสองกิโลเมตร

และหมู่ที่สิบสองเนี่ยย่านยาวเนี่ยนะครับ

ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนตอนนี้กว่าห้าร้อยครอบครัวแล้วนะครับ

ต้องขนของขึ้นมาอาศัยอยู่ริมถนนชั่วคราวแล้ว
ณตอนนี้ล่าสุดระดับน้ำในแม่น้ำยนต์
ลดลงแล้วฮะกว่าสองเมตรคือค่อนข้างจะลดลงเร็วพอสมควร
ทำให้น้ำที่เคยไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนเนี่ย

ส่วนถนนนะฮะปากทางเข้าวัดไซย้อยเนี่ยขนาดนี้
แห้งจนสามารถเข้าออกได้แล้ว

มันก็จะมีน้ำขังอยู่พอสมควร
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ระดับน้ำถือว่าเป็นข่าวดีล่ะ
ว่าน้ำมันมันมันลงเร็วพอสมควร

ที่มันยังขังอยู่มันเป็นพื้นที่แอ่งกระทะไง
ถูกต้องไหมล่ะทำให้ชาวบ้านบางส่วนเนี่ย
ยังต้องตอนนี้คือ มันยังไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่

บ้านหลังนี้เขาบอกว่าน้ำมันมาแรงถึงขนาด

คือถ้าเอาจริงถ้ายืนข้างล่างเนี่ยมันมิดหัวคนได้เลย
มีรอยอยู่นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นหน้ามิดเลยนะ
มิดหัวคนเลยล่ะ นะเขามีรอยอยู่เห็นไหมฮะ อ่าฮะครับ
มีรอยอยู่ถ้าสมมุติบ้านชั้นเดียวน่าจะมีปัญหา
แต่ส่วนใหญ่แถวนี้คือเขาน้ำท่วมค่อนข้างจะบ่อย

เขาก็เลยเป็นบ้านที่แบบว่าเตรียมไว้ใต้ถุนสูง
แต่ปีนี้มันก็ถือว่าเร็วไหมมันก็เร็วกับหนักพอสมควร
บ้านเรือนประชาชนเนี่ยเสียหายวันนี้รู้สึกมธหนึ่งก็ได้ลงพื้นที่

เลี้ยงเอ่ยของทั้งหมดบางบ้านถ้าเป็นบ้านชั้นเดียว
เขาไม่สามารถอยู่ในบ้านได้เขาก็ต้องมาอยู่ริมถนน
อ่าใช่ถนน เออ นะฮะ ไหนพูดที่ถนน เออ ถนน นั่นแหละ

เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละอย่างที่บอกว่าเออ
มันก็เป็นเป็นบ้านเรือนของประชาชนเนี่ยบางคนต้องมานอนอยู่อย่างเงี้ย
โอ้นี่ไง เพราะฉะนั้นเขาก็เขาไปไหนไม่ได้
เฝ้าเฝ้าทรัพย์สินของเขาอะใช่
เนาะ อืม อันนี้ตู้เย็นใช่ไหมเนี่ย
ตู้เย็นนะ สงสารนะ ตู้เย็น สงสารจริง
นอนหลบหลังตู้เย็น เมื่อวานไอ้คลิปที่เป็นบ้านพังแล้วก็ร้องไห้
บ้านพังแล้วก็บางส่วนใหญ่เขาบอกว่าน้ำมันมาค่อนข้างแรง
เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าตลิ่งพังอะ มาเร็ว
น้ำมันพังอะ อืม ตั้งมือรับไม่ทัน
นะครับผมแต่ก็โชคดีในส่วนหนึ่งที่น้ำค่อนข้างลงเร็วเหมือนกัน
นะครับผมตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ในทวิตเตอร์เข้าใจพี่มดดำนะคะเป็นคนไม่ดูบอลนางงามก็ไม่ดู
ไม่ดูอะไรเลยเห็นแต่ไหว้พระสวดมนต์ว่ะ เออ

ดูไม่เป็นจริงๆนางงามก็ดูไม่เป็น
สะดุ้งเลย ขออีกทีดิขออีกที
เข้าใจพี่มดดำนะคะบอลก็ไม่ดูนางงามก็ไม่ดู

เขาชมใช่ไหม เขาชมเขาแยกแยะได้ว่ามดชอบส่วนนี้
ไม่ชอบอะไรเลยชีวิตไม่เอาอะไรเลย ใช่ไหมฟุตบอลไม่เอานางงามไม่ดู ดูไม่
เป็นอะถ้าสมมุติผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายประกวดฉันดูใช่ไหมล่ะ อ๋อหนุ่มฉันชอบแบบเอาจริงๆคือแบบไปก็ไปแบบอะไรที่เร็วๆไปเลยนึกออกปะไปที่อบายมุข อ๋อประกวด

ดูประกวดทำไมประกวดแล้วมันแตะต้องไม่ได้จะประกวดเพื่อ

อีบ้า

มีการเปิดเผยเรื่องราวหลักสูตรตำรวจสันติบาลนะครับ

ตรงที่เป็นตำรวจสันติบาลหญิงครับ

และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับในการฝึกครั้งนี้
และสถานที่สำคัญเรียกว่าอาวุธพิเศษกองบัญชาการตำรวจสันติบาล
ไหนอะคนนี้ใช่ไหมข้างหน้านี่ใช่ไหม ผู้หญิงนั่นไง

อ๋อ ใครที่จบหลักสูตรนี้จะมีหน้าที่พิเศษให้ทำเนี่ยนะครับ
ขึ้นอยู่ภารกิจแต่ละกองกำกับครับส่วนการฝึกจะมีสองส่วน
ดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาด้านการด้านการข่าว
กองบัญชาการตำรวจสันติบาลวิภาวดี
และ สอง กองบังคับการการสนับสนุนทางอากาศ
กองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนค่ายนเรสวนครับ

อันนี้เหรอ โหดมากนะ ฝึกหนักมากนะดูฮะนี่ เออ สงกรานต์เคยไปฝึกนะ

ฝากบอกแฟนผมด้วยผมรออยู่ที่หน้าวัดดอนเมืองนะตอนนี้

พี่บอกให้แล้วนะ พี่บอกให้แล้วนะ หมาตีหมีคอมโพส อ่า นะครับอ่า
พี่หนุ่มฝากบอกแฟนผมด้วยผมรอหน้าวัดดอนเมือง
อย่าไปวัด เดี๋ยวนี้ได้แล้วเหรออย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มาอย่างนี้แล้ว บางทีก็บอกว่า บางทีก็มาเออฝากบอกต่อยด้วยว่ารักมาก มาอย่างนี้แล้ว ใครแล้วมด

แม้แต่ต่อยจะไม่รัก

ครับผมทั้งนี้ตำรวจหญิงนะครับผมก็ไปรอที่หน้าสถานีตำรวจดอนเมืองนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจหญิงคนดังกล่าวก็ได้ร่วมฝึกกับเพื่อนร่วมรุ่น
จนเป็นที่ยอมรับว่ามีการโกนหัวประกอบปืนเอาหัวหม่งโลกแบบเดียวกัน
สิ่งไหนที่ผู้ชายทำได้เธอก็ทำได้เช่นเดียวกัน
งานนี้ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมหาศาลนะครับ
แล้วก็ยกย่องในความแกร่งของเธอนะครับ
แต่มันก็มีเนอะตำรวจหญิงอย่างนี้มีนะ

มีการการฝึกอย่างนี้หลายคนแล้วนะ
ก็ขนาดคุณพระดำก็ยังไปชกมงชกมวยนะ

นั่นกลัวตายมันต้องออกกำลังกาย
มันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ได้จะไปเจ้าคิดเจ้าแค้นคน
ไม่แต่คิดว่าฟุ้งซ่านเพราะว่าซูมแต่ซิกแพคกับลอนแล้วก็เป้าเป้าเป้า
มันเอาแรงออกไปบ้างแล้วมันจะไม่ฟุ้งซ่านมันจะไม่วนอยู่กับคน

ฉันชกมวยเพราะอะไรรู้ไหมมาเตรียมตัวปะทะกับเธอไง
เพื่อให้จิตใจฉันสงบไงนึกออกป่ะ เข้าใจให้ ให้แข็งแกร่ง

มีเอแคร์ก็ไม่รู้ อีบ้า

อ้าวโจพี่เลนนะฮะดอดเข้าร้านลังรถกลางดึก

ไม่ได้ทำให้หนังไหม้นะครับอืมวันนี้ฮะวันที่ยี่สิบหกนะครับ
เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเขาเผยแพร่คลิปวิดีโอ ครับ
พร้อมรายงานเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นที่ร้านล้างรถนะฮะ เหตุที่ไปเกิดขึ้นในเมือง
พร้อมกับเพื่อนพานเข้าไปก่อบริกรรมป่วนในร้านแห่งนี้นี่คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมฮะ
คือคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะทางร้านนำมาเผยแพร่ปรากฏว่าไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับ
เดินแก้ผ้าเข้าไปในบริเวณที่ร้างรถ จากนั้นไปหยิบสายฉีดน้ำแรงดันสูงส่งให้เพื่อน ฮะ
ก่อนที่เพื่อนนั้นจะฉีดใส่ตัวเขาด้านเจ้าตัวกระโดดโลดเต้นก่อนจะทนแรงน้ำไม่ไหว
วิ่งหนีไปอืมนี่นะฮะเห็นไหมโอ้โหเจ็บอะนะ
จีออฟโบเว่นเป็นผู้ดูแลร้านล้างรถดังกล่าวนะฮะ
ก็เปิดเผยบอกว่าเช้ารุ่งขึ้นเนี่ยพอมาทำงานที่ร้าน
ก็ปรากฏว่าไปเจอว่าสายฉีดน้ำเนี่ยมันตั้งเรียราชอยู่ที่พื้นอืม
ร่องรอยน่าจะมีคนบุกลุกเข้ามาก็เลยไปเช็คกล้องวงจรปิดดู
ปรากฏว่าไปพบบริกรรมสุดพิเลนนี้แหละฮะ ทำไมเขาเล่น
ซึ่งสายฉีดแรกที่ทั้งสองคนนั้นไปเล่นเนี่ยนะฮะมันเป็นสารเคมีที่มีค่า พี เอช สูงมาก
เขาไว้สำหรับชำระล้างพวกสิ่งสกปรกพวกขี้นกที่ติดบนรถ ส่วน โอ้สาร
สายฉีดอีกอันหนึ่งเป็นสารเคมีที่มีค่า พี เอช ต่ำสำหรับชำระล้าง
ทั้งนี้นะความอันตรายที่น่ากลัวคือสารเคมีผสมรวมกันเนี่ยนะครับ
อาจทำให้ผิวหนังพวกเขานั้นไหม้และลอกได้
เหมือนกับทาพริกลงไปบนร่างกายเลยครับอยากเตือนให้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
สำหรับใครที่คิดพิเรนแบบนี้ ของคนไทยมีไหมวะ อืม ไม่มีหรอกพี่
ไม่กล้าเราไม่ควรจะไป ถูกนี่ไงยูทูปมันก็ทำอะไรกันพิลึก
คือลั่นกัน มาก อันนี้เขาถ่ายแล้วถ่ายคลิปไว้ไงกะว่าถ่ายเล่นๆกันสนุกสนุกไง
ดันไม่รู้ไงดันไม่รู้ไงว่าเขามีกล้องวงจรปิด
แต่ถ้าเป็นคนไทยอะไรไม่ผมรู้เท่าไม่ถึงการ อ่า อืม ครับผม ไง
หงายการ์ด ผมรู้เท่าไม่ถึงการ
ช่วงหน้าลุงพลเอาจริงแล้วฮะเขาบอกว่ายอดวิวนี้ทะลุสองล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เตางอย เตางอยใส่เสื้อบอลดิ ลุงพลนี่ก็ใส่เสื้อบอลด้วยนะพี่
เบคแคม ตัวนี้ อะ อ่า อ่า

ต้องยอมรับว่าฉุดไม่อยู่แล้วจริงฮะสำหรับกระแสลุงพลเนี่ย
นะแห่งบ้านกกอกอืมเป็นที่รู้จักจากคดีการเสียชีวิต
ถ้ามุติเรารู้กันอยู่แล้วเนี่ยรู้จักกับการ
เป็นคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
ในบทเพลงเต่างอยเราไปดูกันสักนิดหนึ่งก่อน

สาพญาเต่างอยที่จังหวัดสกลนครเนี่ย

ล่าสุดนะฮะเพลงเต่างอยเวอร์ชันจินตลาปะทะลุงพล
ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งวีดีโอมาแรงขึ้นแท่นอันดับหนึ่งวีดีโอมาแรง
ด้วยยอดวิวรวมแล้วเกือบสองล้านนะฮะ

ก่อนหน้านี้ที่มองว่าลุงพลเนี่ย
ถูกขยะแบบยังไงอะ

เรื่องของลุงพลถูกขยายมากเกินไปแล้ว
โดยจินตราเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปนะฮะเบื้องหลังลุงพลเนี่ยอัดเสียงสดด้วย
ก็ก็ก็ไปไปไปไปดูคลิปที่ลุงพลอัดเสียงสดๆกันหน่อย
เอาตั้งหัวเสียงไว้เลยนะอย่าไปเอาอินโทรสิ
โอเคล่าสุดเนี่ยลุงพลเขาก็ได้เดินทางนะฮะ

เขาก็มาอัดเสียงที่ตัวเมืองสกลนคร

เตรียมไว้ใช้บนเวทีกับจินตราภูลาภหนึ่งกันยายน

เดินเข้าไปด้านในห้องอัดเสียงเนี่ยโดยมีอาจารย์เจ้าของห้องอัดเสียงเนี่ย

ลุงพลเขาก็บอกว่าโอ้โห
นี่คือการเข้าห้องอัดครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะ

ดีใจเพราะมีโอกาสได้มาร้องเพลงของศิลปินคนดัง

โดยเฉพาะการออกเสียงที่ชัดเจน

พี่มิตร อ๋อ ร้องเต่าเต่า
แต่ก็มียาวเขาร้องตรงช่วงอื่นเขาก็ร้อง

คนถามเป็นยังไงมันต่างจากการร้องคาราโอเกะ
ลุงพลบอกแล้วแม่มันต่างจากการร้องคาราโอเกะ

เพียงแต่ต้องปรับการออกเสียง
ซึ่งตนเนี่ยเต็มที่กับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ

งานคอนเสิร์ตหนึ่งกันยายนนี้แล้วหวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตเข้ามาก

เดี๋ยวมี มีแล้ว มีหนังแล้ว มีไหม มีหนังแล้วเหรอ
เออหนังอะไรใครอุ๊บเหรอไม่อุ๊บไม่อุ๊บไม่อุ๊บหนังค่ายใหญ่ใหญ่เลย
จริงเหรอ คือลุงพลไปแสดงคนเดียว เออหนังผี
แววว่ามีแล้ว เหรอเล่นกับใครหมอปลาหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นหนัง หนังกำลังมีแล้วรู้สึกเขาจะเออเดี๋ยวเขาจะติดต่อไปเนี่ย
แต่ว่าที่จะมีโชว์ตัวไว้นะ
เดี๋ยวจะมีหนังหนังของค่ายใหญ่เลยแหละกำลังติดต่อไปอยู่

เป็นหนังแบบว่าเป็นหนังฆาตกรรมหนังผีอะไรอย่างนี้ของค่ายใหญ่เลย

ไม่มีไม่มีเหรอมีเล่นกับพระเอกตัวใหญ่เลยคนนึง
อุ้ยเหรอ โอ้เดี๋ยวจะลองตามดู เออ โอ้โหเลิศอะ

บทเด็ดหรือเปล่าแต่รู้ว่าเขาจะเสนออยู่ว่า เป็นตัวเดินเรื่อง เสนอเสนอเสนอเสนอ
ต้องเป็นสิเพราะคนจำหน้าได้แล้ว จริงใช่ไหม เออ เออ

ก็ปูบอกลุงพลคนเดียวจะไปพักไทยจะมาทำไมอีกล่ะ
หมอปลาแล้วก็สู้กับหมอปลา
ใช่ นะครับผม นะฮะ

น้ำชาชีรณัฐครับผมโพสต์ขอโทษทำเข้าใจผิดหวังคำอวยพรเป็นจริงนะครับ
ทำเอาแฟนคลับต่างเข้าไปร่วมแสดงความยินดี
อย่างล้นหลามครับเมื่อน้องน้ำชานะครับผม
น้ำชาชีนัทเนี่ยได้โพสต์ภาพชวนลุ้นขณะควงแขนสามีหนุ่มนะครับ
ผมดรวาวนะครับผมไปหาคุณหมอพร้อมแค
ชั่นเป็นรูปอีโมจินะฮะรูปเด็กครับ
นะครับจนหลายคนเข้าใจว่ากำลังท้องอยู่ใน
แน่ล่าสุดครับน้องน้ำชาก็ได้ก็ไม่ได้ปล่อยให้สงสัยอยู่
นานครับเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม
เพื่อชี้แจงถึงข้อเท็จจริงดังกล่าว โดยเผยว่า

เข้าใจผิดว่าชาท้องแล้วเนี่ยความจริงคือชากับ
ไปตรวจความพร้อมการมีบุตรกับคุณหมอค่ะ
ชาขอโทษที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดและขอบคุณ
สำหรับทุกคำอวยพรนะคะน่ารักจัง
ว่าน้องจะมาเร็วนี้ตามคำอวยพรนะคะ
ตอนนี้เตรียมความพร้อมอยู่ค่ะ อืม
มีการส่งเข้ามาแล้วนะฮะว่าอยากคุณมดดำร้องเพลงบ้าง
ชื่อว่าเพลงถนนแห่งหัวใจ
ถนนนะ สองคน
อืมเอาพี่หนุ่มมีคน ฝากมา ต่อ เอา อ่าน ข่าว
น้ำชาชีวนัทครับผมโพสต์ขอโทษทำเข้าใจผิดหวังคำเวพรเป็นจริงนะครับ
ช่วยด้วยเถอะครับบอกแฟนผมให้ลดความอ้วนหน่อย

น้ำชาชีวนัทครับผมโพสต์ขอโทษทำเข้าใจผิดหวังคำเวพรเป็นจริงนะครับ

หนุ่มกระทืบซ้ำเลยอะ จริงๆ

วันนี้ไปดูที่คุณเต้กันตนา

เดินทางไปพักผ่อนที่รีสอร์ทสุดหรูเนี่ยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
คุณเต้เนี่ยคุณดูสินี่
ถ้าจริงแล้วเป็นทายาทรุ่นที่สามของกันตนากรุ๊ปนะฮะ
แล้วก็ไปเที่ยวทั้งทีเดี๋ยวก็ถ่ายภาพความประทับใจรัว

คุณเต้เนี่ยถอดเสื้อถ่ายรูปโชว์แผง

เขาทาเขาไปทำเล็บ

ท่ามกลางแสงแดดที่ส่องมาฮะแต่ที่

ก็หนุ่มไปหัวเราะแล้วถึงเวลา

คุณก็บอกเขาทาก็รู้แล้วว่าทา แล้วถ้าอย่างนั้นมันจะ

ไม่ตอนพี่วูดดี้ก็ค้างหนึ่งนะ เออแล้ว
เพื่อนอะ เพื่อนทั้งนั้นเลยอะ ทุกวันที่คบกับเธอเพื่อนฉันน้อยลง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

ผมไม่ได้ใส่แว่นผมมองไปผมเห็นสองอันผมไม่รู้อะไร

วันดีคืนดีอู้ตกใจปุ๊บ

โอ้โหสองแท่งน่ากลัวกว่าเยอะ
เนาะบางทีเราอะนะ บันล้านชีวิตกันบ้าง

หลังเคารพธงชาติสวัสดีฮะ สวัสดีครับ